ข่าวแรกวันนี้ไปดูที่อุบัติเหตุกันก่อนนะครับ

มีรถเก่งคันหนึ่งเขาพยายามจะขับแซงรถบรรทุก

สวนทางมาพอดีชนเข้าอย่างจังครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บหกราย
ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายชาติตราการโป่งแคในพื้นที่บ้านห้วยเหินตำบลป่าแดงอำเภอชาติตราการจังหวัดพิษณุโลกที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีดำจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินภายในรถพบผู้เสียชีวิตติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพและบาดเจ็บอีกหกคน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะเพิ่งกลับจากเยี่ยมญาติที่จังหวัดอุตรดิตถ์
และกำลังเดินทางกลับจังหวัดนครราชศรีมา

รถเก๋งคู่กรณีขับอยู่ฝั่งตรงข้าม

ทำให้คล่อมเลนเข้ามาจึงเบรกไม่ทันชนประสานงากันอย่างจัง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟที่ลุกไหม้รถเก๋งบริเวณเชิงสะพานข้ามคลองพระอุดม
ปฐุมธานีบางบัวทองในพื้นที่ตำบลคลองคอย
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

แต่ก็พบว่ารถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
นายชยุทธพงศ์พรมเกษาอายุ สามสิบสอง ปีเจ้าของรถระบุว่า
ซื้อรถคันนี้มาในราคา สองหมื่นสองพัน บาท

ก่อนเกิดอุบัติเหตุเพียงหนึ่งชั่วโมง
และกำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรี

มีควันออกมาจากบริเวณคอนโซลหน้ารถ
จอดรถข้างทางแล้วรีบหนีออกมา

ถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด
ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
ทำให้เด็กชายวัย สิบสาม ปีคนขับขี่
กับเด็กชายวัยสิบสี่ปีอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่บนทางเท้า
รถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
กู้ภัยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุเด็กชายทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ระหว่างปรับปรุงผิวจราจร
รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มแล้วถลายไปไกลกว่า แปดสิบ เมตร
ก่อนชนกับเสาไฟส่องสว่างและป้ายหน้าปั๊มน้ำมันอย่างจัง
ที่จังหวัดชนบุรีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์รถจักรยานยนต์
ชนรถจักรยานภายในซอยบ้านสวนซอย สิบสอง ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
ทำให้หญิงวัย สามสิบสอง ปีคนปั่นรถจักรยานได้รับบาดเจ็บแล้วคลานเข้าข้างทาง
เพราะเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น
คนขับขี่รถจักรยานยนต์วนรถกลับมาดูก่อนจะขี่รถหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ขณะเจ้าหน้าที่เตรียมติดตามตัวคนขับขี่รถจักรยานยนต์
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย